ออกจากตลาดจะพาไปดูอีกหนึ่งการสร้างอาชีพสร้างรายได้

แต่ควายที่นี่ไม่ธรรมดาเพราะเขาเลี้ยงควายเผือกค่ะ

เดี๋ยวดิฉันคุยกับควาย

เออเอานี่ไปดูควายเผือกละกัน

นี่คือฟาร์มควายเผือกอยู่ที่ตะบนท่าข้าม
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ
มีคุณอักษรนรงปงลังกาอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของฟาร์ม
ทางฟาร์มเนี่ยเขาเลี้ยงควายเลี้ยงแบบเปิดอะเลี้ยงแบบปล่อยอะ
เลี้ยงมาเป็นสามสิบปีได้แล้วนะคุณ

ควายเขาได้มีความสุขออกหากินนะคะ

เจ้าของเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเกิดความหลงไหลในควายเผือก
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกอีกชื่อนึงว่าควายปอนนะคะ

ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันควายปอนหรือควายเผือกเนาะ
เขาบอกว่าควายเผือกเนี่ยมันจะเป็นควายที่ฉลาดน่ารัก
เป็นควายพื้นบ้านที่มีลักษณะดีด้วย
แล้วในปัจจุบันกระแสการเลี้ยงควายเผือกนี้ฮิตแล้วนะ
ฮิตไปทั่วประเทศเลยเขามีความเชื่อว่าควายเผือกเป็นควายมงคล
หรือเรียกง่ายคือพญาควายนั่นเองนะคะ
แล้วก็ขายได้ราคาดีกว่าควายดำนะ
แต่ว่าเขาขายแบบพ่อพันธุ์ในราคาตัวละหนึ่งแสนบาทขึ้นไปทั้งนั้นเลย
ตัวละแสน ถ้าเป็นพ่อพันธุ์นะหนึ่งแสนขึ้นไป
แต่เราเคยได้เห็นได้ยินกันมาแล้วตัวเป็นล้านก็มี
ก็มีเหมือนกันแต่อันนี้เป็นควายไทยไงเป็นพันธุ์ควายไทยเลย
ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ใช่ไหม เขามันสวยมากเลย
วยมากคุณดูดิรูปทรงเขาอะไรอย่างนี้
ไม่แปลกใจที่หลายคนเห็นแล้วอาจจะหลงรัก
แล้วก็ทำเป็นอาชีพไปเลยนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านให้ความสนใจมาดูกันเยอะ
ควายเผือกเนี่ยมันจะเดินกินย่าที่เขาปล่อยให้เดินออกไปหาอาหาร
กินย่าตามป่าละเมาะข้างโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม
อันนี้เป็นภาพแปลกตามากเพราะคุณนึกสภาพ
เห็นควายแบบเป็นสีชมพูทั้งฝูง
มันก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะคะแล้วเนี่ยเขาเขาสวยมาก
รูปร่างเขาแบบสวยงามสง่ามากนะคะ
ก็ถือว่าการเลี้ยงควายเผือกเนี่ยเป็นการทำประสุทธิ์ที่รายได้ดี
นะก็ทำให้คนเลี้ยงมีฐานะดีในระดับหนึ่งเลย

มองไปเป็นแบบสีชมพู
ให้ควายเป็นสีชมพู
แพมแพม ทำไมเงียบกันล่ะ

เออแต่มันแปลกตาจริง
เอาลองดูใครมีโอกาสนะคะ